เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูงานที่ไม่ได้หาชมกันง่ายเลยนะ
เดี๋ยวนี้นะสำหรับมหากรรมควายยักษ์ครับ

ใหญ่โตมาเริ่มเทิมเลยทีเดียว
จัดอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกครับผม
อยู่ไหน จับเธออยู่ไหน จับเธออยู่ไหนเห็นบ้างไหมเห็นบ้างไหม
โอ้โห
ยำบึกบึนอะไรเช่นนี้ เจ้า ทุยพวกนี้นี่มัน อื้อฮือ พริก ไฟไทย
เข้าฟิตเน็ตกันเหรอครับ ทำไมมันดูแบบโอ้โหกล้ามเป็น มัด เป็น มัดเลยนะ

ตัวเผือกตัวดำตัวมันแผลบก็มีเหมือนกัน

เขามาประกวดกันครับกับงานนี้ครับ
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นงานที่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายไทย
เขามารวมตัวกันนับร้อยชีวิต
เป็นร้อยชีวิตนี้ทั้งคนเลี้ยงแล้วก็บัฟฟาโลด้วยนะครับ

เยอะมากครับในงานมหากรรมควายยักษ์เมืองสองแควร์
ครั้งที่สามแล้วเขาจัดที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
สนามแห่งนี้ผมเคยไปเตะบอลมาแล้ว
เหรอแล้วคราวนี้เนี่ยควายก็ไปที่เดียวที่คุณเคยไป
คุณเคยไปที่เดียวกับที่ควายมา

เขาก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกครับมาเป็นประธานในพิธี
แล้วก็การจัดงานครั้งนี้ก็มีกิจกรรมมากมายนะ
แล้วก็มีการประกวดกระบือสวยงาม
ทั้งหลายทั้งปวงนี้เขาทำเพื่อกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์แล้วก็หวงแหนควายไทยกันมากขึ้น
เพราะว่าในปัจจุบันนะจำนวนกระบือภายในประเทศตอนนี้ต้องบอกว่าลดลง

ซึ่งการอนุรักษ์และกระตุ้นเช่นนี้ก็เริ่มส่งผลดีเป็นลำดับนะ
เพราะว่านายสมบัติธรรมละเอียดนะครับนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยหรือว่า
สคทเนี่ยกล่าวว่าปัจจุบันเนี่ยมีเกษตรกรรุ่นใหม่หันมาเลี้ยงควายไทยเนี่ย
ในไซส์ใจแอ้นก็คือไซส์ยักษ์แบบนี้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ตัน หรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมกันมากขึ้น
เนื่องจากมีความสวยงามมากกว่าควายต่างประเทศ แล้วก็นายสมบัติเองล่าสุดเขาก็เล่าว่าตัวเขาเองนะครับ
ก็ไปซื้อควายไทยมาที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหม
ราคาแพงกว่ารถเท่าไหร่อะล้านห้าแสน

ใช่ ตัวใหญ่ไซส์ใจแอ้นเนี่ยที่มันมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม
พี่เขาไปซื้อมาน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ

แต่ว่าเขาก็สามารถนำไปสร้างประโยชน์อะไรได้มากมาย
เขานำมาปรับปรุงสายพันธุ์ในฟาร์มของตนเองไงมาเพาะพันธุ์
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในงานอนุรักษ์นี้นะครับ
ที่นำมาให้ชมอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
บอกเลยคุณผู้ชายนี่เห็นควายแบบนี้แล้วนะ
ถ้าสาวที่ไหนมาชมคุณว่าโอ้พี่หล่อเหมือนควายเลยจงดีใจไว้
ให้ภูมิใจเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ธรรมดา

เพราะว่าพอชมเราว่าหล่อเหมือนควายเนี่ย

ให้เรานั้นจมปลักเพราะรักโคน

นี่ไงถูกแล้วเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยถูกเลย

จงดีใจนะถ้ามีใครมาชมว่าโอ้ยพี่หล่อเหมือนควายเลย
คุณชนะหล่อเหมือนควายเลยค่ะ
เห็นไหม จมปักเพราะรักโคน ภูมิใจไหม
ฉันจะชมคุณอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม